ตาขวางแลบลิ้น
แล้วบอกว่าอยากกินเฉพาะของสด
เป็นแบบนี้มาเป็นปีแล้วนะคะ
ประมาณหนึ่งปีก็คือเป็นเมื่อช่วงประมาณเก้าขวบ

พรุ่งนี้จะเอาใหญ่ๆให้กินเลยบอกมาที่เป็นไข่ เอาใหม่ๆเอาแล้วสดๆเลยพรุ่งนี้ เบื้องตามัน ตามันเหลือกเหลือกผี
แหละพรุ่งนี้จะเอาสดๆให้กินเลย บอกมาเลย อยู่ไหน เป็นใคร บอกมาเลย ปอบคักๆเลย
พรุ่งนี้จะเอาให้กินเนาะกินเนาะ เอาตับสดๆเลยเนาะ สองตัวยังว่าสิแลนมากัด
เนี่ยค่ะน้องอาการตัวเกร็งเลยต้องจับมือไว้ตาขวางแลบลิ้นแล้วก็บอกอยากกินอะไรสักอย่างที่มันสด
ญาติพี่น้องก็พยายามนะคะจะเอาเครื่องลางของขลังมาคล้องคอมาใส่ไว้ที่มือ
แต่อาการก็ไม่เห็นดีขึ้นนอนตาขวางแบบนี้ค่ะ
ชาวบ้านที่เขาเห็นรวมถึงครอบครัวเขาเชื่อว่าผีปอบเข้าสิงน้อง
เพราะว่าชอบอยากกินของสดไงบ่นว่าอยากกินของสดต้องเป็นปอบแน่
และบางครั้งครอบครัวค่ะพาไปหาหลวงพ่อที่วัดเพื่อให้รดน้ำมนต์ทำพิธีขับไล่
ไปทีนึงอาการดีขึ้นทีนึงแล้วพอกลับมาวันพระเป็นอีกแล้ว
เดินไปหยิบของเขาหาวิธีรักษาไม่ได้เลยสงสารหลานตัวเองค่ะ
ล่าสุดทีมข่าวไทยรัฐทีวีส่งคลิปวิดีโอนี้ไปปรึกษาหมอปลามือปราบสัมภเวสี
หมอปลาบอกว่าตอนนี้ยังตอบไม่ได้ว่าผีปอบหรือเปล่าที่เข้าสิงหรือเป็นผีอะไรเนี่ย
แต่ในใจคือสงสารน้องที่มีอาการแบบนี้
ยืนยันว่าช่วงต้นเดือนพฤษภาคมลงพื้นที่ช่วยเหลือแน่นอนค่ะฟังเสียงหมอปลาค่ะ เอาตรงๆนะเกิดความสงสารเกิดความน่าเวทนา เพราะได้ข่าวว่าน้องเนี่ยเป็นมานานแล้วเป็นตั้งแต่อายุเก้าขวบว่าปัจจุบันนี้ประมาณสิบขวบ แล้วมีอยู่ครั้งหนึ่ง
ว่าต้องไปโรงพยาบาลถึงขั้นเกือบเสียชีวิตแต่ผมสัญญาว่าเคสเนี้ย เดี๋ยวต้นเดือนพฤษภาเนี่ย ผมจะลงไปดู ว่าแท้ที่จริงแล้วอะเราสามารถที่จะช่วยเหลือ น้องได้หรือเปล่า
หรือสิ่งที่น้องเป็นเกิดจากวิทยาศาสตร์หรือเกิดจากผีตามที่ชาวบ้าน
คนแถวนั้นรับลือหรือเปล่านะเดี๋ยวต้นเดือนพฤษภาถ้าเป็นผีจริง
มึงเตรียมเจอกูได้เลยนะอีผีร้าย

แต่หมอปลารู้สึกมีภารกิจหลายบ้านเหมือนกัน แน่นเหมือนกัน แน่นแน่น
ยาวไปถึงต้นเดือนพฤษภาเลยเดี๋ยวจะไปดูเคสน้องนี้ว่าเกิดจากอะไรกันแน่
ปอบอย่างที่ชาวบ้านเชื่อหรือเปล่านะคะ